ผิด กรณีฆ่าโหดแล้วก็นำร่างเนี่ยที่ถูกหั่นนำไปฝังไว้ในดินนะครับ
แล้วก็อำพลางศพจากนั้นก็หลบหนีไป
พอจับตัวได้แบบนี้กระแสสังคมที่เกิดขึ้นก็คือ
เริ่มมีการเสนอว่าต้องบังคับใช้โทษขั้นเด็ดขาด
บางรายบอกว่าต้องประหารสถานเดียวเท่านั้น
คุณผู้ชมครับโทษประหารนั้นก่อนหน้านี้
อาจารย์วิศนุเครืองามก็เคยออกมาพูดแล้ว
เรื่องต้นอาจารย์ก็บอกว่าในไทยยังมีโทษนี้อยู่
แต่ว่า เจ็ดถึงแปด ปีที่ผ่านมาเพชรฆาตนั้นค่อนข้างจะว่างงาน
ไม่มีโทษประหารแบบจริงจังเพราะว่าสุดท้ายก็จะมีการลดหย่อนโทษ
วันนี้ไทยรัฐทีวีรวบรวมข้อมูลและพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูครับ
โทษประหารในไทยเนี่ยยังมีอยู่จริงยืนยันได้
ย้อนกลับไปโทษการยิงเป้านักโทษคนสุดท้ายที่ถูกยิงเป้า
คือ สิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ
ส่วนการประหารชีวิตด้วยวิธีการฉีดสารพิษตามกฎหมายใหม่

ก็คือวันที่ สิบสอง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีจำนวน สี่ คน
เป็นคดียาเสพติด สาม คน คดีความผิดต่อชีวิต หนึ่ง คน
ถัดมาครับก็คือเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม
เป็นนักโทษขั้นเด็ดขาดและต้องคดีเกี่ยวกับยาเสพติดจำนวนสองคน
ขณะที่ข้อมูลเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
พบว่ามีนักโทษประหารชีวิตทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คนที่ต้องโทษประหารชีวิตนะครับ
เป็นคดียาเสพติดให้โทษอยู่ระหว่างชั้นอุทธรณ์ทั้งชายและหญิงรวม หนึ่งร้อยห้าสิบหก คน
ชั้นดีกา สิบสอง คน และชั้นเด็ดขาดคดีถึงที่สุดแล้ว รวม หกสิบแปด คน
นอกจากนี้ครับเป็นคดีความผิดทั่วไปเช่นคดีฆ่าคนตายอยู่ระหว่างชั้นอุทธรณ์รวมหนึ่งร้อยสิบหกคน
ชั้นฎีการวม หก คน และชั้นเด็ดขาดคดีถึงที่สุดแล้วรวม แปดสิบเก้า คน
คุณผู้ชมครับแม้จะมีโทษประหารแต่ว่าการประหารชีวิตจริงยังไม่เคยมีขึ้นอีกเลย
นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบันก็นับรวมเวลาแล้วกว่า เจ็ด ปี เก้า เดือนนะครับ
ซึ่งถ้าหากไม่มีการประหารชีวิต สิบ ปีติดต่อกัน
ทางองค์การสหประชาชาติก็จะถือว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ยกเลิกโทษประหารชีวิต
โดยในเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมนายธวัชชัย ไทยเขียวรองปลัดกระทรวงยุติธรรม
อธิบายสรุปแบบสั้นๆว่าเนื่องจากประเทศไทยร่วมลงนามในปฏิญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน
ซึ่งถ้าหากครบ สิบ ปีติดต่อกัน แล้วยังไม่มีการประหารชีวิตเกิดขึ้น
ก็จะมีผลทำให้ประเทศไทยต้องแก้ไขกฎหมายให้โทษประหารชีวิตหายไป
นั่นหมายความว่าจะไม่มีโทษประหารชีวิตอีกนั่นเองนะครับ
นี่คือการรวบรวมข้อมูลให้คุณผู้ชมได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น
โทษประหารยังมีอยู่ เจ็ด ปี เก้า เดือนที่ว่างเว้นกันไป
ถ้าครบสิบปียังไม่มีเลยอาจจะต้องแก้ไขกฎหมายและยกเลิก
ดังนั้นถามคุณผู้ชมก่อนหน้านี้ว่าควรหรือไม่ควรยกเลิกโทษประหารชีวิต
เดี๋ยวมีคำตอบให้ติดตามกับคุณเขมสอนครับเชิญครับ
ใช่ค่ะคุณพีรวัตรเราให้คุณผู้ชมได้ร่วมแสดงความคิดเห็นตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือเมื่อวาน นี้นะคะครับ
แล้วก็ปิดโบสถ์ไปทุ่มหนึ่งนะคะ
เราถามคุณผู้ชมไปว่าโทษประหารควรยกเลิกหรือไม่
ให้คุณผู้ชมร่วมกันโหวตผ่านทางไลน์ของไทยรัฐออฟฟิเชียล
เราสรุปมาให้คุณผู้ชมดูแบบนี้ค่ะว่าคุณผู้ชมมีความเห็นกันยังไงบ้าง
สำหรับสถิติการโหวตนะคะ ตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ก็คือวันอาทิตย์แล้วก็จนถึงทุ่มตรงของวันนี้นะคะ
ผู้ร่วมโหวตทั้งหมดเนี่ย ห้าหมื่นสามพันยี่สิบสาม คน
มีคนโหวตว่าควรยกเลิกโทษประหาร หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด คน
ไม่ควรยกเลิกโทษประหาร สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง คน
แล้วคุณผู้ชมล่ะคะคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้โหวตโหวตไม่ทันเนี่ย
เราต่อเนื่องกันเลยอยากจะเห็นความคิดเห็นคุณผู้ชมล่ะ
ว่าคุณผู้ชมมองว่าโทษประหารควรยกเลิกหรือไม่